ดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ได้ไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
ให้ตรวจสอบคุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นหัวหน้าคอสช.
ตำแหน่งหัวหน้าคอสชถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
ระบุไว้ในรัฐธรรมนูลหรือไม่
พูดง่ายก็คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็จะขาดคุณสมบัติ
ในการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แล้วพักพลังประชารัฐก็เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
วันนี้เนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเป็นเอกฉันนะคะ
พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
ซึ่งก็มีการอ้างอิงสารรัฐธรรมนูลที่เคยวินิจฉัยเอาไว้
ว่าลักษณะของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติสี่ลักษณะดังต่อไปนี้
แต่พลเอกประยุทธ์ไม่เข้าข่ายในสี่ลักษณะดังต่อไปนี้

แล้วก็ให้สัมภาษณ์ในหลายประเด็นแต่ไม่ตอบคำถามในประเด็นเรื่องนี้นะคะ
เดี๋ยวไปฟังดูว่าพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ในเรื่องไหนบ้าง ทุกประเทศนั่นแหละ ให้มีการเลือกตั้งแล้วนี่ก็ต้องยอมรับกัน Because you accept. Since he organized a general election, so he เดี๋ยวขอภาษาไทยขอ sorry sorry you take turn Are you willing to work Are you willing to work with any party? Are you willing to work with any party to form a coalition? ทำทำงาน He's happy to work with any party. ยินดีมันเป็นเรื่องของการเมือง รั ฐบาลมันก็ต้องมีการผสมผสานการทำงาน
ที่ร่วมรัฐบาลใช่ไหมมันก็ต้องทำงานอย่างนี้แหละมั้ง
ทีนี้ค่ะก่อนหน้านี้นายสมคิตจตุศีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
ได้มาพูดถึงกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคอะค่ะ
ออกมาประกาศจุดยืนว่าจะไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ
ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะบอกว่าทำให้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน เนี่ยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ก็พูดบอกว่าจริงแล้วทุกวันนี้
ถ้าจะพูดอะไรในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยไม่อยากจะให้ส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่น
อย่าเพิ่งมีความขัดแย้งอะไรกันตอนนี้เลยหลายเรื่องเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นภายหลังการจัดตั้งรัฐบาล
ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีอย่าพูดถึงเรื่องที่มันสร้างความขัดแย้งนะคะ
ส่วนนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ก็พูดถึงคำพูดของรองนายกสมคิดนะคะ
ก็บอกว่าการประกาศจุดยืนของพักประชาธิปัตย์ที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนมันไม่จริง
เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาเห็นไหมล่ะหุ้นมันขยับตัวขึ้น
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่นักบอยคอร์ดแต่เป็นเรื่องปกติของพักการเมืองที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมาแบบสากล
คำพูดของรองนายกสมคิด ที่บอกว่าถ้าไม่ให้เลือกตั้งก็ได้เนี่ย
คำพูดนี้ต่างหากที่มันสะท้อนถึงความเป็นตัวตนของนายสมคิดนะคะ
หุ้นขึ้นมาสองวันแล้วครับ ผมว่าตอนนี้ที่นักลงทุนเป็นห่วงมากกว่าก็คือว่า
ถ้ามองจากสากลนะครับเขาต้องการเห็นการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมเสรีเป็นธรรม
เขาต้องการเห็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งเนี่ยเป็นรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากเสียงของประชาชนจริงๆมากกว่า
เพราะว่า นักวิเคราะห์ต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นห่วงว่าถ้าไม่มีการเคารพเสียงของประชาชนแล้วเนี่ยความขัดแย้งจะเกิดขึ้น
ด้านนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ก็บอกว่าการตัดสินใจลงทุนของต่างชาติขึ้นอยู่กับหลักนิติรัฐนิติธรรมที่เข้มแข็งมากกว่า
ถ้าประเทศจะติดล็อกก็เกิดจากความวุ่นวายของคอสชเองที่ไม่ยอมปล่อยประเทศให้เป็นประชาธิปไตย
ตอนนี้เราเห็นการหวานเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดกลัวให้ผู้คน เข้าใจว่าถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่กลับมาเป็นรัฐบาลจะเกิดความวุ่นวาย
และอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเป็นเอกฉันท์นะคะวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้าคอสช ไม่ได้มีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
โดยยึดจากคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลที่อธิบายสี่ลักษณะของเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐว่า
ได้รับการแต่งตั้งหรือเลือกตั้งตามกฎหมาย มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติงานประจำ
อยู่ในบังคับบัญชาหรือในกำกับดูแลของรัฐ
และมีเงินเดือนค่าจ้างหรือค่าตอบแทนตามกฎหมาย
โดยคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลมีผลผูกพันกับทุกองค์กร
ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่าตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
เป็นตำแหน่งที่ใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ ดังนั้นจึงไม่ได้มีสถานะ
ตำแหน่งหน้าที่หรือลักษณะงานทำนองเดียวกันกับพนักงานหรือลูกจ้าง
ของหน่วยงานรัฐนั่นเอง ให้เหตุผลแบบนี้นะคะ อืม ครับ
ก็มีความเห็นตามมาทันทีนะฮะจากทางคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนะครับ
ที่บอกว่านี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องตลกร้ายนะครับ
เพราะพลเอกประยุทธ์ได้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
ของหัวหน้าคณะคอสชแต่งตั้งและโยกย้ายสารพัดเรื่อง
วินิจฉัยเช่นนี้ก็ถือว่าไม่ต้องมีหลักอะไร

พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตวันนี้แถลงผลสอบข้อกล่าวหา
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เรื่องการลงประวัติการทำงานในเว็บไซต์ของพักที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมนะฮะ
โดยบอกว่ากรกตพิจารณาคำร้องแล้วเห็นว่าพยานหลักฐานยังฟังไม่ได้
ว่านายธนทรหลอกลวงหรือว่าจูงใจให้เข้าใจผิด
ในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองจึงยุติ การตรวจสอบในเรื่องนี้นะครับ
ส่วนกรณีที่กรกตมีมติตั้งคณะกรรมการไต่สวน
ตรวจสอบการที่สมาชิกพัก ไทยรักษาชาติ
ที่ถูกยุบพักไปแล้วหมดสิทธิ์ในการลงเลือกตั้ง
แต่ไปประกาศเทคะแนนให้กับผู้สมัครคนอื่นของพักอื่น
หรือรณรงค์โหวตโนในเขตการเลือกตั้งนั้น
เลขาธิการกรกตระบุว่าได้ตั้งกรรมการขึ้นมาไต่สวนแล้ว
ตามกฎหมายแล้วสามารถทำได้นะฮะ
แต่คณะกรรมการเห็นว่า
เป็นลักษณะที่ทำให้การเลือกตั้ง
ไม่สุจริตเที่ยงธรรมนะครับเช่นไปรณ
เพราะฉะนั้นจะต้องไปพิจารณาว่าจุดมุ่งหมายดังกล่าวเนี่ย
จะทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่
ส่วนเรื่องเทคะแนนขณะนี้ยังระบุชัดเจนในความผิดไม่ได้นะครับ
จึงต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวนอีกครั้งนะครับ
เลขาธิการกรกตบอกว่าก็ต้องไปดูเป้าหมายด้วยว่า
เพื่อแบบล้มการเลือกตั้งมีมุ่งหมายให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิยุติธรรมหรือไม่อย่างไร